ถามว่าคุณสองคนเอาอะไรมาแขวนหูผมเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทั้ง
วันนี้ไปใกล้กรุงเทพมหานครนี่เอง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เป็นตลาดน้ำกรุงศรีให้เราได้เดินช็อปชิวแชะถ่ายรูป
แล้วก็ฮิ้วที่คุณถือไปด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นอะไร

ที่ตลาดน้ำกรุงศรีหรือว่าตลาดกรุงศรี
เป็นตลาดสไตล์ย้อนยุคแบบโบราณโบราณหน่อย
ตั้งอยู่บริเวณคูน้ำด้านหลังตลาดกรุงศรี
เริ่มสร้างเมื่อกลางเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนี่เอง
หลังจากถนนคนเดิมกรุงศรีเนี่ยฮอตฮิตติดลมบนแล้วก็ทำการเพิ่มเติมขยายส่วนขึ้น
นั่นก็คือโซนตลาดน้ำกรุงศรีโซนนี้นี่เองนะคะ
บริเวณด้านหน้าของตลาดน้ำก็จะจำลองเป็น
ค่ายสมเด็จพระนเรศวรด้านหน้าที่เราเห็นกัน
ภายในตลาดก็ครบเครื่องเลยทั้งเรื่องของกินของฝากอย่างเช่น
ขนมไทยและของใช้ที่เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนคนอายุทยานี่
ก็จะมีเยอะมากอาหารคาวอาหารหวาน
แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งรับประทานอาหาร
แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกันด้วย
พอเข้ามาปุ๊บอยากจะร้องเพลง
อายุทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
จิตใจอาวรมาเล่าสู่กันฟัง

เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเขาใส่ชุดไทยขายของคุณ
มีทั้งเด็กน้อยวัยรุ่นผู้ชายผู้หญิง

ก็ใส่ชุดไทยกันหมดเดินเพลิดเพลิน
ได้บรรยากาศย้อนยุคเมืองเก่าอายุทยาแบบสุด
ไปฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้ายืนหน้าตลาดกันหน่อยจ้า
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะน่า รักมากๆครับ

เห็นวัฒนธรรมการแต่งกายของคนไทยในสมัยโบราณ
ที่สำคัญใครจะมาเดินตลาดกรุงศรี
เคลียร์ช่องท้องของคุณเอาไว้รอเลย
เพราะว่ามันมีแต่อาหารน่าทานทั้งนั้น
อย่างขนมหวานร้านนี้เขาบอกว่าทำกันแบบสดคุณ
ดูนะทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ย

และก็อีกหลากหลายสารพัดเมนูขนม
หรือว่าใครชอบของขาวก็ได้เดี๋ยวจะพาไปทานกันต่อนะคะ
แต่ว่าซื้อขนมหวานก่อนกินหวานก่อนกินข้าวทีหลัง
มาดูปกติเขากินหลังกินกินหวานทีหลังนะมันเยอะกินอะไรก็ได้ก่อน
ผัดไทยก็น่าทานเหมือนกันนั่งทานกันบนเรือเลยนะคะ
ซึ่งชาวต่างชาติเขามาคอนเฟิร์มว่าอร่อยมากจริง

ไม่สิก็นั่นดิได้ยินเป็นลักษณะแบบนั้นแต่จริงพูดว่าอร่อย
และนี่นี่ที่อยากนำเสนอก็คือก๋วยเตี๋ยวกะลาราคายี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
รสชาติเข้มข้นราคาเบาแล้วก็สามารถนั่งห้อยขาทานไป

อร่อยสบายท้องราคาไม่แพง

นั่นก็คือน้ำตาลสดหวานค่ะคุณค่ะ
เขาเสิร์ฟใส่ใบจาก
คุณจำได้ไหมวันก่อนเนี่ยดิฉันนำเสนอไปว่า
เจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าหมาน้ำ

หรือว่าหมาตักน้ำอะไรแบบนี้
นี่แหละที่นี่เขาเอามาใส่น้ำตาลสด
เสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวซื้อนะคะ
น้ำตาลสดที่นั่นและที่สำคัญร้านนี้เขาบอกว่า

เติมฟรีได้เลยหนึ่งครั้งคุณ

เตี๋ยวก็น่าทานน้ำตาลสดก็น่ากิน

ฝอยทองทองหยิบทองโอ้ดีดีมาก

ใครอยากไปไปกันได้เลยนะคะ
หลังสารกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น

ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่

ช็อปไปชิมไปอุดหนุนชาวบ้านกันได้เลยค่ะ
ที่สำคัญถ้าไปแล้วจะให้มันแบบถึงกึ๋นเลยนะ

เพราะว่าถ้าแต่งชุดไทยเนี่ยเติมฟรีหนึ่งที
แล้วที่สำคัญเอาออกได้ยัง ยัง

มันไม่หนักหรอกนี้มันทำมาจากใบจากนะคุณดูมันเป็นแบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านหมาน้ำ นี่คือ แล้วนี่ หมา น้ำไม่อันนี้น้ำอันนี้หมาฉันสลับกัน เอาออกได้แล้วไม่ใส่แล้วเงี้ย เก๋
ผู้ชมดูนี่นี่นี่นะลักษณะรูปร่างของมันมันทำมาจากอะไรนะน้องใบตอง น้องทำมาจากใบจาก ใบจาก ใช่ใบจากล้วนๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วมันเหนียวอะมันสามารถ
แล้วก็เอากลับมาฝากแค่นี้
น้ำเนิ้มขนมขนมอะไรไม่มี เอามา นี่พูดจากใจล้วนๆเลยนะอารมณ์
มาจากข้างในน้ำตาลสดอยู่ไหน
คุณก็ลองกินเอาก็ได้มันกรอบดีนะผมว่า
คือน้ำตาลสดเราอาจจะหาซื้อที่ไหนก็ได้
ที่นู่นน้ำตาลสดเขาก็อร่อยนะ
ดิฉันเจ็บข้อมือไม่มีอะไรไม่มีอะไร

วันหลังเอาซื้อใส่ขวดมาเดี๋ยวฉันเท
พอน้องใบตองเขาเห็นว่าไม่มีน้ำตาล

ไม่เป็นไรไปหาโอกาสไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน